กู้ภัยท่านนี้สวนเสียคุณพ่อที่เป็นคนขับรถแท็กซี่
คุณพ่อเกิดช็อก
แล้วกู้ภัยเอกชนเนี่ยนะฮะที่อยู่ในท่ากาศยานานาชาติสุวรรณภูมิเนี่ย
รับตัวไปส่งในสถานพยาบาลซึ่งอยู่ในบริเวณของท่ากาศยาน
เขาคล่องใจในฐานะลูก
แล้วผู้สูญเสียบอกว่าทำไมไม่เปิดโอกาสให้หน่วยงานอื่น
เข้าไปรับคุณพ่อของเขาไปรักษาตามสิทธิที่มีล่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์ข้อความและตั้งคำถาม
กรณีการรับส่งผู้ป่วยฉุกเฉิน
เข้ารักษาตัวที่สถานพยาบาลเอกชนในท่ากาศยานานาชาติสุวรรณภูมิ
หลังเกิดเหตุนะครับคุณพ่ออายุห้าสิบหกเป็นคนขับรถแท็กซี่
ท่านช็อกหมดสติกระทันหัน
พลเมืองดีโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าประสานรถพยาบาลในระบบ
หรือว่ารถมูลนิธิจะให้ไปรับผู้ป่วย
ส่งโรงพยาบาลตามสิทธิที่มีการรักษานะครับ
แต่ทำไม่ได้บอกว่าเป็นเขตพิเศษ
ต้องส่งไปสถานพยาบาลในพื้นที่ของสนามบิน

พอไปถึงสถานพยาบาลดังกล่าวดูแลรักษาเบื้องต้น
แล้วก็ส่งคุณพ่อต่อไปยังโรงพยาบาลสิรินทร
แต่ไม่สามารถยื้อชีวิตของคุณพ่อไว้ได้แล้วครับ
แต่สิ่งที่เขาคล่องใจหลังจากนั้นคือมีคนอ้างตัวเป็นพยาบาล
จากสถานพยาบาลในท่ากาศยานโทรติดต่อ
มาเรียกเก็บค่ารักษาพยาบาล หนึ่งหมื่นสามพัน บาท
บอกเป็นค่าอะไรบ้างค่าตรวจอาการค่ารักษาค่าน้ำเกลือ
ค่าเครื่องช่วยหายใจค่าอุปกรณ์
แต่เมื่อตรวจสอบเวลาที่สถานพยาบาลดังกล่าวรับตัวคุณพ่อไปนะฮะ

คุณพ่ออยู่ที่สถานพยาบาลแห่งนั้นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้น
แต่ไม่สามารถช่วยอะไรคุณพ่อเขาได้
ผู้โพสต์ยังระบุด้วยว่าทีมกู้ชีพเอกชนที่เข้ารับตัวพ่อไปส่งสถานพยาบาลในท่าอากาศยานนั้นน่ะ
ไม่ได้อยู่ในระบบสพชครับ
เรียกร้องถึงการบริหารจัดการในสนามบินเลยนะฮะ
ถ้าเกิดกรณีนี้ขึ้นอีกแล้วผู้ป่วยเป็นคนทั่วไปจะต้องทำอย่างไร
ถ้าไม่สามารถเข้ารับการรักษาตามสิทธิหรือตัดสินใจส่งไปรักษาในโรงพยาบาลที่เหมาะสมได้ครับ
ผมก็ถามว่าเพราะอะไรถึงว่าไม่มีสิทธิ์
เขาบอกว่าเพราะว่าพื้นที่สนามสุวรรณภูมิเป็นพื้นที่พิเศษ
เป็นพื้นที่ปกครองหรือเป็นห้ามที่เขาพูด
จะต้องเป็นคนที่ประจำการอยู่ในนั้น

ยกเว้นในกรณีที่ทางญาติ
หรือผู้บาดเจ็บที่สามารถผมตอบรู้เรื่องได้
เขาจะถามว่ามี contact ที่โรงพยาบาลไหนหรือเปล่า
คุณเปิดโอกาสให้โรงพยาบาลเอกชนเข้าไปสามารถตั้งคลินิกในนั้นได้
เพื่อดูแลนักท่องเที่ยวดูแลคนในนั้น

ลืมคนลากย่าประชาชนที่หาเช้ากินค่ำเนี่ย
ในเมื่อมีเอกชนขึ้นมาได้ทำไมไม่มีโรงโรงพยาบาลภาครัฐ หรือคลินิกภาครัฐอยู่ใน อืม
สุวรรณภูมิล่ะ คุณอนุทินชาญวีรกูลครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับชี้แจงแบบนี้บอกว่า ประเทศไทยเนี่ยอยู่ภายใต้มาตรฐานองค์กรการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือ ไอ เค โอ อะฮะจำได้ไหมครับแล้วการรับป่วยรับส่งผู้ป่วยฉุกเฉินในท่าอากาศยานเนี่ยมันต้องใช้บริการของท่าอากาศยานจึงจะส่งต่อไปยังรถฉุกเฉินที่กำหนดไปยังสถานพยาบาล
ได้นะฮะแล้วในพื้นที่ของท่ากาศยานจะมีรถพยาบาลอยู่
ส่วนการเข้าพื้นที่ของรถหน่วยงานอื่นต้องได้รับอนุญาตก่อน
ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับอาการของผู้ป่วยด้วยนะครับ
อันนี้คุณอนุทินชี้แจงฮะ ค่ะ